คุณผู้ชมเรายังคงติดตามกับปัญหานี้อยู่

ใช่ค่ะช่วงระยะหลังนี้เนี่ยก็มีหลายเสียงนะคะที่ออกมา
บอกว่าตอนนี้น้ำอาจจะมีใช้ไม่เพียงพอแล้ว
ว่ายังคงมีน้ำใช้พอทั้งอุปโภคแล้วก็บริโภคตลอดจนสิ้นฤดูแรง
แต่ว่าอาจจะต้องมีการขอความร่วมมือไปยังประชาชนด้วย
สำหรับเทศกาลสงกรานที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ
อาจจะขอให้เปลี่ยนจากการสาดน้ำกัน
เป็นการรดน้ำดำหัวแทนเพื่อช่วยกันประหยัดน้ำค่ะ
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมายืนยันนะคะว่า
ประชาชนจะมีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค
และรักษาระบบนิเวศผลักดันน้ำเค็มตามลุ่มน้ำเจ้าพระยาเพียงพอไปจนถึงสิ้นฤดูแล้ง
แต่รัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
และได้ประกาศพื้นที่ประสบภัย สี่สิบหก อำเภอ สิบสอง จังหวัดแล้ว
เพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถอนุมัติงบประมาณไปใช้ในระดับอำเภอและท้องถิ่น
รวมถึงขอรับการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำหรือว่าเครื่องสูบน้ำได้

คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือกเกษตรกร
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร
มูลค่ารวมกว่า เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท
โดยคาดว่าจะมีผู้ได้รับประโยชน์กว่า หกแสนเจ็ดหมื่น คน
นอกจากนี้รัฐบาลเองยังเตรียมเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุน
ซึ่งเป็นหนึ่งในแปดมาตรการรับมือวิกฤตภัยแรง
โดยจะมีปฏิบัติการฝนหลวงทั่วประเทศตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนี้

มีที่จังหวัดเชียงใหม่ พิษณุโลก นครสวรรค์
กาญจนบุรี อุดรธานี นครราชสีมา
จันทบุรี ประจวบคีริขันธ์ และสุราษฎร์ธานี
รวมถึงจะมีการดำเนินการขุดบ่อบาดานเพิ่มอีก สองพัน บ่อ
ภายในเดือนเมษายนในพื้นที่ประสบภัยแล้งระยะเร่งด่วนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ขณะเดียวกันค่ะนายกรัฐมนตรีก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน

และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่โดยเคร่งครัด
ควบคู่ไปกับมาตรการควบคุมการจ่ายน้ำของการประปา
ส่วนเทศกาลสงกรานที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ
รัฐบาลก็ขอเชิญชวนประชาชนบอกว่าให้ใช้การรดน้ำดำหัวแทนการเล่นสาดน้ำ
เพื่อเป็นการช่วยลดปริมาณการใช้น้ำ
และยังเป็นการสืบสารวัฒนธรรมที่ดีงามค่ะ